กิจได้สำเร็จนะครับผ่านเข้าไปเล่น
สองพันยี่สิบสาม ในปีหน้าได้สำเร็จแล้วนะครับ
หลังจากนี้คือการเตรียมความพร้อมของทีมให้ดีที่สุด
ก็ออกมาบอกนะครับว่ายังไม่รู้ว่าสี่ทีม

แต่ว่าขอให้เป็นทีมที่อันดับโลกนั้นเหนือกว่าไทยนะครับ
ก็จะช่วยสร้างประสบการณ์ให้กับนักเตะไทยนั่นเองนะครับ
หลังจากที่ทีมชาติไทยผ่านเข้าไปรอบสุดท้าย

แกรมต่อไปของทีมชาติไทยจะเหลืออีกสองรายการในปีนี้

สำหรับทีมที่จะมาอุ่นเครื่องเดือนกันยายน
ยังรอดูว่าจะสามารถตกลงกับทีมใดได้บ้าง
แน่นอนว่าที่ต้องการคือคู่แข่งที่แข็งแกร่งแล้วก็อันดับโลก

เพราะจะทำให้นักเตะได้เรียนรู้และสร้างประสบการณ์ให้มากขึ้น
ไม่ใช่การแข่งขันเพื่อหวังผลแพ้ชนะอย่างเดียวนะครับ
ส่วนงานประกาศรางวัลฉลามชนอวอร์ด
จัดขึ้นเมื่อวานนี้มีทั้งหมดแปดสาขาด้วยกัน
ไฮไลท์อยู่ที่รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีครับ
ตกเป็นของกิจสดากาแมนดาวเตะ
แล้วก็ถือเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร

นอกจากนี้ทางเจ้าและยังคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยม
ในนาทีที่สี่สิบสองแต่ว่าเกมดังกล่าวนั้นชมบุรีแพ้คาบ้านไป

ขณะที่ตำแหน่งดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ
ได้แก่ฉัดมงคลเรืองธนโรธ
ที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในทีมแห่งปี

ส่วนรางวัลดาวสันโวของชมบุรีนะครับ
แม้จะย้ายมาอยู่ในฤดูการแรกนะครับ
แต่ยิงไปถึงสิบสี่ประตูด้วยกัน
โดยทางกิจสดากาแมนเจ้าของรางวัลนักเตะ

ก็ออกมาบอกถึงเป้าหมายของตัวเองในฤดูการหน้าว่า
จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด
แล้วก็จะช่วยยกระดับชนบุรีให้ขึ้นไปอยู่

และคว้าแชมป์ร่วมกับชมบุรีให้ได้

ขอทำผลงานส่วนตัวในนามสโมสรให้ดีที่สุดก่อน

ก็มีโอกาสถูกเรียกไปติดทีมชาติครับ
กับชลบุรีก็ผมก็จะพยายามทำผลงานของผมให้ให้ดีที่สุด
แล้วก็ ก็พยายามจะให้ชลบุรีครับ ขึ้นไปในจุดที่ควรจะอยู่ในระดับสูงครับ
อยากจะ ให้ชมบุรี
อยากจะคว้าแชมป์กับชมบุรีครับ

ก็อันนี้ ผมว่าก็ต้อง ทำผลงานกับสโมสรให้ดีก่อน

ผมว่าแน่นอนว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องเรียกเรา